ฉันได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทายาท

เคยถวายงานใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่แปด
รวมถึงยังได้เป็นส่วนหนึ่งในการถวายความรู้และถวายคำแนะนำให้กับทั้งสองพระองค์ด้วยค่ะ
นายลีซองเซเซไฮดาฮิส บุตรชายของนายเกลยองเซเซไฮดาฮิส
ครูส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล
เมื่อครั้งที่ทั้งสองพระองค์ประทับอยู่ที่เมืองโลซานสวิสเซอร์แลนด์
ได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เคยมีพระกระแสรับสั่งไว้ว่า
อยากให้เขาเป็นผู้ทำหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวของพระองค์ให้กับบุคคลอื่นๆได้รับรู้
ในฐานะที่เขาได้เห็นเรื่องราวเมื่อครั้งที่พระองค์ยังทรงพระเยาว์ทั้งหมด
เขาจึงตัดสินใจนำบันทึกความทรงจำของนายเกลองเซเซไฮดาฮิส
ผู้เป็นพ่อมาถ่ายทอดให้คนทั่วโลกได้รับรู้
ผ่านหนังสือชื่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และเจ้านายไทยในโลซาน
โดยเล่าว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์
ทรงพระราชวิริยะอุตสาหะและตั้งพระราชหฤทัยแน่วแน่
ที่จะทรงศึกษาเล่าเรียนและเรียนรู้สิ่งต่างให้ได้มากที่สุด
ดังที่ทรงตั้งพระราชปณิธานอันแน่วแน่ถึงพระราชภาระอันยิ่งใหญ่ที่รออยู่
สียใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคุณพ่อที่ต้องก้าวข้ามช่วงเวลาที่ยากลำบากไปให้ได้
ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ส่งตั้งพระราชหรือไทยแน่วแน่และทรงทุ่มเทพระวรกาย
เพื่อให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบ

ทรงนำความรู้ความสามารถกลับมาพัฒนาประเทศไทย

เขาหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจ
และให้คนไทยได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

โชคดีแค่ไหนที่มีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่
ทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อประชาชนได้มากขนาดนี้
แล้วก็อยากให้ชาวสวิสเซอร์แลนด์ได้รับรู้และภาคภูมิใจเช่นเดียวกัน

ม้าเจ้ามาฮิด่อนประชาติ
อยากให้ลูกชาวช่วยลูกชาว
ของพระเจ้า

พวกพระเจ้าชอบพ่อของพ่อมาก
ใครที่ช่วยเธอให้การศึกษา
ของพระเจ้าและติดตามการศึกษาของพระเจ้า
เป็นธุรกิจที่สงสัย

และทำให้ผู้เรียน
พ่อมีชีวิตแจ้งจำนวน
พ่อคิดจนยังเป็นคนร่วมภัตรุ

ว่าเป็นราชาของประเทศใหญ่

ที่พุมิพันธ์เป็นครัวที่ดีสงสัยง่ายมากขึ้น
พ่อผมบอกว่าพี่มีความความสุขในศึกษาและศึกษาธรรม
พ่ออยากเป็นความสุขและยังทำอย่างสุขที่สุด

ในหน้าที่ฉันคิดว่าคือเหมือนกันกับทุกคนที่มีความรัก
พระเจ้าที่อุทิศให้กับคน
และสำหรับผมเป็นบุคคลที่มีความรู้สึกและ
ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็เปรียบเหมือนบันทึกความทรงจำของผู้ถวายการสอนในรัชกาลที่ แปด และรัชกาลที่ เก้า
ที่ได้อุทิศตนเพื่อถวายรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทพระบรมวงศ์ตลอดระยะเวลา ยี่สิบหก ปี
โดยนอกจากเนื้อหาในหนังสือจะบอกเล่าถึงช่วงเวลา
ขณะที่ทั้งสองพระองค์ยังทรงศึกษาขณะประทับอยู่ที่ประเทศสวิสเซอร์แลนด์แล้ว
ยังมีการเชิญพระบรมชายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์ของพระบรมวงศานุวงศ์
หาชมได้ยากตลอดจนเอกสารสำคัญส่วนตัวของครอบครัวผู้เขียน
มาลงพิมพ์ประกอบเรื่องราวด้วย คุณผู้ชมสามารถติดตามบทสัมภาษณ์ทั้งหมดได้
ในรายการพิเศษวันอาทิตย์นี้หลังจบรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ